หน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสินค่ะ
ซึ่งเป็นคดีที่อุกอาจนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
คือมันมีคนร้ายไปก่อเหตุยิงตายายที่บ้าน

คุณตาเนี่ยโดนยิงเข้าที่ศีรษะนะคะ
แต่ว่าตอนแรกคุณตาบาดเจ็บสาหัส

คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยมีสามคนนะคะ
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

พลตำรวจโทยันยงเวทโอสด
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่

ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี

และก่อเหตุแบบอุกอาจนะคะ

นายสมานดิตสลุงอายุห้าสิบเจ็ดปีหรือเสียสอน
นายพร้อมพงศ์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นหลานชาย
แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องของเสียสอนอีกคนนึง
ชื่อว่านายเอกสิทธิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี

คือเหตุการณ์นี้ตายายที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็คือคุณตาประเทืองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
คุณยายนวลอายุหกสิบสี่ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำที่กาลสิน
ล่าสุดวันนี้ จับตัวผู้ต้องหาได้
ค่ะก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะครับ
ก็คือตัวนายสมานอายุห้าสิบเจ็ดกับนายพร้อมพงศ์อายุสามสิบเอ็ดหลานชาย
ผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลจังหวัดกาลสินข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ที่บอกไปว่ามีผู้ก่อเหตุอีกคนนึงนายเอกสิทธิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของเสียสอน
ยังจับตัวไม่ได้ อืม คือนายสมานหรือว่าเสียสอนนี่เขาเป็นนายทุนนะฮะ
มีที่ดินสอปกรในพื้นที่หลายร้อยไร่นะครับแล้วก็เป็นคู่ขัดแย้งเรื่องที่ดินสอปกร
แล้วก็มีปัญหาทะเลาะวิวาสนะมีความแค้นกับนายประเทืองมาตั้งแต่ปี๕๗
เนื่องจากนายประเทืองกับนางนวลเนี่ยเป็นผู้รวบรวมที่ดินสอปกรขายให้กับนายสมานหรือว่าเสียสอน
วันเกิดเหตุเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่าอย่างนี้นะฮะบอกว่าได้ขับรถกระบะมาจอดที่หน้าบ้าน
มีนายพร้อมพงศ์หลานชายของเสียสอนกับนายเอกสิทธิ์ลูกพี่ลูกน้องนะที่เสียสอนเนี่ยไปรับมาจากลพบุรีนั่งมาด้วย
ก่อนที่นายเอกสิทธิ์จะลงจากรถไปจ่อยิงนายประเทืองที่ศีรษะที่นั่งกินข้าวอยู่ที่เก้าอี้พลาสติกหน้าบ้าน
ระหว่างนั้นนางนวลภรรยาที่อยู่ในบ้าน แล้วก็อาจจะเห็นเหตุการณ์ด้วยก็เลยถูกนายเอกสิทธิ์เนี่ยตามเข้าไปยิงด้วยทำให้เสียชีวิตทั้งคู่
แล้วทั้งหมดก็พากันหลบหนีไปก่อนที่ตำรวจจะไปตามจับกลุ่มตัวจนได้นะครับ
เบื้องต้นเสียสอนกับนายพร้อมพงศ์นะครับถูกนำตัวไปทำแผนนะฮะ
นายเอกสิทธิ์ที่ถูกให้การว่าเป็นมือยิงเนี่ยตามรายงานบอกว่าได้ตัวแล้วกำลังนำตัวมาจากลบบุรี
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็นำตัวนายสมานกับนายพร้อมพงศ์ไปฝากขังที่ศาลกาลสินนะครับ
แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ทางพนักงานสอบสวนกับญาติผู้ตายก็ได้ยื่นเรื่องขอคัดค้านการประกันตัวไว้นะครับ
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญเกรงว่าออกมาจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของญาติพี่น้องผู้ตายเขาด้วย
ลูกสาวผู้ตายบอกว่าหลังจากตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุร่วมกันยิงพ่อกับแม่ได้
ญาติญาติและชาวบ้านก็โล่งใจขึ้นนะฮะ
ขณะเดียวกันมีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าโล่งใจมากที่ตำรวจจับคนร้ายได้
ชาวบ้านในพื้นที่ไม่อยากให้ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากกังวลเรื่องความปลอดภัยกัน
หากได้ประกันตัวชาวบ้านบอกว่าจะรวมตัวกันไปคัดค้าน
แล้วอยากให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตเลย
ไปคัดค้านการประกันตัว
ให้ประกันตัว ไปวัดทีบเลย ไปไปวัดทีบเลยเนี่ย

อ่าจับจนได้นะฮะ ค่ะ